เราไปติดตามบรรยากาศหลังเกมกับการฉลองชัยชนะนะครับของทีมนักตบสาวไทยจากคุณมนุชาเจอมูลครับ
วอลเลย์บอลสาวไทยปิดฉากการแข่งขัน เอส เอ็ม เอ็ม เอ วี ซี for Women
ด้วยการคว้าอันดับที่สามหลังจากชนะทีมญี่ปุ่นนะคะ
และในขณะนี้นะคะ พี่หน่องปลื้มจิตถินขาวกัปตันทีมถ่ายภาพกับแฟนคลับเป็นที่ระลึกซึ่งแฟนคลับ
กลุ่มนี้เป็นชาวลาวค่ะ เดินทางมาเชียร์กันอย่างเต็มที่เลยค่ะ และขณะนี้ดิฉันก็ทำหน้าที่เป็น
ช่างภาพนะคะ หนึ่งสองสาม

นมากมากเลยค่ะ หลังจากเมื่อ

ได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ
ก็ บ้าน อ๋อที่ชมอยู่

ที่ติดตามเชียร์เราจนถึงวันสุดท้าย

แต่ว่าน้องก็ได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาเยอะ
ก็อยากจะฝากให้ช่วยติดตามเชียร์กันต่อไปนะคะ
ปีหน้าเรามีแมตช์อีกเยอะเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ

ขอบคุณมากมากค่ะ
ภารกิจในการแข่งขันครั้งนี้ของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจบลงแล้วนะคะ
พวกเธอจะเดินทางกลับถึงกรุงเทพมหานคร
ในวันพรุ่งนี้เช้าไฟล์บินลงที่สนามบินดอนเมือง
ในเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากเมืองวินฟุกประเทศเวียดนาม